กันอยู่ หลังจากที่ชุดพร้อมแล้วคิ้วพร้อมแล้ว มีเคสใส่เครื่องสำอางพร้อมแล้ว เรามาดูการตกแต่งต้นคริสต์มาส
กันดีกว่า แต่ว่าตกแต่งแบบปกติเนี่ยเอา
มาห้อยอะไรแบบ อย่างที่เรา ทำอันนี้เป็นแบบพื้นฐาน เรามีแบบแปลกๆมาให้คุณผู้ชมชมด้วยแหละ อืมชมภาพ นะคะ นั่นแหละนั่นแหละเบเบ มาดูกันเลย นี่มีอะไร บ้างมาดูกันค่ะ นี่พี่ ต้นคริสต์มาสเน็กไท เอาเน็กไทมาทำเป็นต้นคริสต์มาสเอ ออันนี้เป็นเออเขาเรียกโคมไฟ นี่คืออะไร อ่า นี่ก็เป็น
อันนี้ถุงชาถุงชา สวยอะ
เอาถุงชาเออก็ อันนี้อันนี้อะไรอะ เก๋ดีแล้วก็
อันนี้ฝากระทะรถฝากระทะกระทะรถ

อันนั้นโล่อ๋อ อันนี้สปาเกตตี้สปาเกต
นึกว่าหมูกระทะ ถุงมือ อันนี้ถุงมือ ถุงมือยางถุงมือแพทย์

เดี๋ยวเราจะรันไปเรื่อยๆ อันสุดท้ายคุณผู้ชมจะดูทันหรือเปล่า
เป็นของพี่ไทยของเรานี่แหละอยู่ทางภาคใต้
ของดีของใต้ของเราคือ มันคืออะไรอะคืออะไรอะ

เป็นอ๋อเมื่อกี้เส้นเพเน่แล้วก็อันนี้เป็นถุงมือใช่ไหม
ดูให้ดีดูให้ดีนี่

เป็นสตอเป็นต้นคริสต์มาส เฮ้ยแต่นุ้ยว่าสวย
นะ นุ้ยว่าไอเดียเก๋นะ
นี่พอเป็นสตอแล้วต้องมีกระป๋องกะปิอะไรอยู่ข้างๆด้วย
จะได้เอากะปิมาห้อยใช่ไหม เออพอพอดึงลงก็เอามา

เออนะคะ มาทานหมูกระทะกันดีกว่าเรามี
หลายคนแบบว่าจะไปเลี้ยงออฟฟิศไงพี่

มันหมูข้างยอดเขากินอันนั้นเลยนะแก

แล้วก็รวบรวมเพื่อนไปกินกันในอากาศหนาวๆแบบนี้ ร้านแรกค่ะอยู่ที่โชคชัยสี่
ถ้ารวมมิตรเลยเป็นหมูหรือว่าเนื้อชุดใหญ่เลยเนี่ยก็แค่สองร้อยห้าสิบเท่านั้น

สองร้อย อุ้ยสั่งชุดใหญ่ไปเลยเพราะว่าชุดใหญ่กับชุดกลางมันต่างกันแค่ ยี่สิบ บาท

แต่ส่งถึงบ้านเฉพาะในหมู่บ้านแล้วก็บริเวณใกล้เคียง
เขามีถึงขั้นส่งส่งเตาส่งกระทะเลยนะนุ้ย

แล้วก็ไปนั่งแบบที่บ้านกิน ชิล ใช่สะดวก ดี
มาอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งดีกว่า ร้านนี้คือห้องเต้หมูกระทะ อยู่

คนเยอะมากอยู่วิภาวดีรังสิต
สิบเอ็ด เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นยันห้าทุ่ม

ครัวปิดห้าทุ่มนะคะ แต่ว่านั่งต่อได้ถึงเจ็ดโมงเช้า
เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยคัดวัตถุดิบสดใหม่นะคะ
เกรดเอทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ซีฟู้ด
วางเรียงกันเป็นแบบบุฟเฟ่ให้เลือก
สรรรับประทานปิ้งย่างกันได้อย่างสบาย
อากาศเย็นแบบนี้เนอะลมแบบเย็นโชยมาแล้วก็แบบปิ้งนะหู
ดีอะดีอะมีซูชิด้วย

นี่อยู่ใกล้เราด้วย นี่คืออาหารว่าง

มีอีกที่นี่มีหกสาขาเลยนะคุณ

นวมินทร์ก็มีอ่อนนุชก็มีประชาชื่นพระประแดงหทัยราษฎร์

รสเด็ดบุฟเฟ่กุ้งกระทะแล้วก็ทะเลเผาค่ะ โอ้โห
มีเป็นนอกจากที่จะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่

แล้วก็ยังมียำมีส้มตำมาม่าผัด
ข้าวหมูแดงกุ้งแช่น้ำปลาของทอด

แล้วก็คิดราคาพวกปิ้งย่างที่เป็นซีฟู
บาท เท่านั้น น้ำจิ้มสามสูตรเด็ดซีฟู้ดจิ้มแจ่วมีเลือกสามสูตร ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครถามว่าเออใส่ผงชูรสไหมไปถามเอาหน้างานตรงนี้ไม่ทราบจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก จุดนั้น เพราะว่า ดิฉันไม่ซีดิฉันเป็นคนชอบทานผงชูรส
เอาให้ความอร่อยก็พอ เคยทานนี่เคยทานอย่างเงี้ยแล้วปาดปาดปาดกินน้ำจิ้มอย่างเงี้ยแต่ว่าข้างๆหูเนื้อปูดออกมา แพ้ ทำไม แต่ก็ยังกิน กินอร่อย แล้วก็กินน้ำเข้าไปเยอะๆอืม อืมถ้าเทียบ ถ้าจะต้องเสียชีวิตไปกับ มันก็จะได้ เดรนออก
ก็ไม่ได้กินในนี้เลือก โอเค ถูกต้อง เลือกที่จะต้องกินตรงนี้
หรือคุณผู้ชมเองอยู่จังหวัดอะไรบอกว่าเอ้ยจังหวัดเราเนี่ยปิ้งย่างร้านนี้เด็ด
ส่งเข้ามาทางไลน์ได้ไทยรัฐ เราจะได้แนะนำไง
เผื่อไงเผื่อเราไปบ้าง อันนี้เราแนะนำแค่กรุงเทพ
นะคะอ้าวกินอิ่มแล้วนะคะ เรามาหันมาดูแลสุขภาพตัวเองบ้างดีกว่า

ไปคิดซิว่าเออเวลาประเทศที่เขาเป็นเมืองหนาวจริงๆ
หรือว่ามีช่วงเวลาอากาศหนาวยาว

อะไรอย่างนี้เขาทำกันยังไง
ส่วนเราอะ หนาว ห้า วันร้อน สิบเอ็ด เดือน สามสิบสอง วัน

เมืองหนาวเราไปดูกันซิว่าเออเวลาคน
เมืองหนาวเนี่ยเขาจะมีเวลาเขาจะเข้าฟิตเนส
เขาก็เลยทำเป็นฟิตเนสแบบนี้คุณผู้ชมฟิต
ฟิตเนส จำลองจำลองหน้าร้อนฟิตเนส
มีทรายให้แช่เท้าในทรายกระบะทรายให้แบบเหมือนกับเหยียบย่ำในทราย

แล้วก็มีจำลองเป็นแบบเหมือนแดด นี่แดด

ถ้ามันเต็มแล้วมาเที่ยวภูเก็ตกระบี่บ้านเราเนี่ย

ไม่อันนั้นคือเขาก็แบบว่าเออไปได้ใกล้บ้านอย่างนี้ไง คือสาเหตุที่
เขามีมีแดดจำลองแล้วก็สถานการณ์จำลองให้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาหนาวมากๆมันจะหดหู่นะ นุ้ย มันซึม เศร้าพี่

จะหนีหนาวมา เพื่อที่จะมาอยู่กับ เรา ส่วนเราก็ต้องไปฮอกไกโดลบสิบ เขาก็งงเขาก็มองหน้าอยู่มากันทำไมอะมัน หนาวมากนะมาอยู่ กับเรา นั่นแหละเออ เกาะพีพงพีพีอะเออ
ไม่ต้องมองใครหรอกก็มองพี่ศรีนั่นแหละกำลังจะไปใช่ไหม แล้วลบ ไปทำไม
ลบสิบเอ็ดจนลุงเอถามว่า ลุงเอถามว่าอะไรรู้ป่ะเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเที่ยวที่นั่น โอ้โฮ
ถามเป็นทางการ ก็เลยตอบว่าไม่ต้องจำเป็นแลกไมค์แล้วต้องไปจบ ไปสัมผัสหิมะไง
หนาวขนาดไหนก็ต้องไป แต่อันนี้เรามานำเสนอฟิตเนสสำหรับที่เป็นแบบ มีเหมือนกันอะมีเหมือนกันอะ
มีเหมือนกันที่เขาแบบว่าต้องจำลองความร้อนมาอยู่ใกล้ตัว
แต่ของเรานี่ก็คืออยู่กับความร้อนซะชิน แต่พี่ว่าบ้านเราอะถ้าทำฟิตเนสแล้วจำลองเป็นเมืองหนาวอะ
ดีนะพี่ สกี ก็นี่ไงเดี๋ยวนี้เขามีสกงสกีไง มี เอา ก็โอเคนะ เอาเหรอ เป็นจำลองเล่นสกีเห รอ
พี่ใช่ใส่นี่เลยใส่สกีอย่างนี้เลยแล้วก็แบบหนีสไลด์อย่างนี้เลยพี่
รีบไปนะ รีบมานะ ชักช้าระวังรถติด เอาล่ะ รีบหน่อยนะฮะเร่งอีกนิดเฮะ
พักดีกว่าคุณผู้ชม ช่วงหน้ามีสาวสวยมาเยี่ยมเราค่ะ